คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าค่ะกรณีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอัด
เป็นอาจารย์คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะคะ
หายตัวไปตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาค่ะสุดท้ายเนี่ยมาพบว่าเสียชีวิตปริศนา
คือพบว่าเป็นศพลอยไปติดอยู่ริมตลิ่งแม่น้ำน่านที่อำเภอเมืองพิศนุโลก
เมื่อวันที่สามตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
ทางญาติของอาจารย์ก็เลยบอกว่าอยากจะให้มีการตรวจสอบสาเหตุการเสียชีวิตเพิ่มเติมค่ะ
เรื่องต้นตอนนี้เนี่ยตำรวจบอกว่าก็จะนำศพไปชนะสูตรนะคะคุณผู้ชม
ก็ไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัด
แต่เบื้องต้นเนี่ยยังไม่มีรายงานออกมาเป็นลายลักษณอักษร
แต่มีรายงานผลการชนะสูตรเป็นวาจาออกมาในเบื้องต้นนะคะบอกว่า
จมน้ำเสียชีวิตแล้วก็ไม่มีร่องรอยบาดแผลหรือการฆาตกรรม
แต่ทางญาติเขาติดใจว่าอาจจะเป็นการฆาตกรรมอำพรางหรือเปล่า
เพราะว่ามีพยานเห็นว่ามีคนไปรับผู้ตายออกจากลานจอดรถโรงแรม
ช่วงบ่ายของวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมา
เจออีกทีก็คือเป็นศพลอยอยู่ในแม่น้ำแล้วอะค่ะ

ใช่ค่ะพลตำรวจรีถาวรแสงฤทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพิศนุโลก
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกทรงพลสังเกษม
ผู้กำกับการตำรวจภูทรเมืองพิศนุโลก
และตำรวจชุดสืบสวนประชุมคลี่คลายคดีนี้นะคะ
กรณีพบศพผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอัดอิงคณินันบัณฑิต
ประธานหลักสูตรสาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์
และสารสนเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชพัฒน์พิบูลสงครามค่ะ
เสียชีวิตก็คือพบว่าเป็นศพนะคะลอยอยู่ในแม่น้ำ
บริเวณริมตลิ่งหน้าคริสตจักรจังหวัดพิศนุโลก
ช่วงกลางคืนของวันที่ สาม ตุลาคมที่ผ่านมา

คือน้องสาวของผู้ตายบอกว่า
เชื่อว่าพี่ชายน่าจะถูกฆาตกรรม
ตำรวจก็เลยต้องมีการประชุมคลี่คลายคดี
ใช้เวลาประชุมเป็นชั่วโมงเลยนะคะ
สุดท้ายพลตำรวจรีถาวรบอกว่า

เพราะว่าตอนนี้สาเหตุการเสียชีวิตยังไม่ชัดเจนเลย
พนักงานสอบสวนได้ขออนุญาตครอบครัวของผู้เสียชีวิต
นำศพไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนนะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นผลชนสูตรของแพทย์
โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร

แต่แจ้งด้วยวาจาเอาไว้แบบนี้ค่ะ
เสียชีวิตเนื่องจากสมองขาดอากาศ

ปอดมีน้ำมีดินโครน
หมายความว่าไม่น่าจะเสียชีวิตก่อนจมน้ำค่ะ
ส่วนประเด็นที่ว่ามีผู้ชายมารับไปด้วย

ทางตำรวจบอกว่าจะเร่งติดตามมาสอบสวนให้เร็วที่สุดนะคะ
ตอนนี้สั่งให้ชุดสืบสวน
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดต่างค่ะ

คือผู้ตายไปพบเจ้าอาวาส

แล้วก็มาเจอเป็นศพลอยอยู่ในน้ำประมาณสี่ทุ่มกว่าคืนวันที่สามตุลาคม

ยังไม่ตัดประเด็นเรื่องของการฆาตกรรมทิ้งนะคะ
ยังไม่ตัดประเด็นเรื่องของการฆ่าตัวตายทิ้งด้วยนะคะ
เพราะว่าจากการตรวจสอบประวัติผู้เสียชีวิตนะคะ
เคยเข้ารับการรักษาอาการทางจิตเวทด้วย
ตอนนี้ต้องเร่งติดตามตัวผู้ชายที่ไปรับผู้เสียชีวิตในวันที่หนึ่งตุลาคม
ต้องตามผู้ชายคนนี้มาให้ได้นำตัวมาสอบสวนนะคะ
ส่วนทางญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่า
สร้อยคอสายร่มสีดำคล้องพระเครื่องสามองค์ที่พบที่คอของศพเนี่ยนะคะ
พอไปตรวจสอบเนี่ยเป็นของผู้เสียชีวิตที่สวมใส่เอาไว้จริง
ตอนแรกบอกว่ามีทรัพย์สินที่มันดูแปลกไปนะคะ
จากการตรวจสอบรถยนต์ของผู้เสียชีวิตค่ะ
รถยนต์เนี่ยจอดล็อกเอาไว้เรียบร้อย
เสื้อผ้าเสื้อสูตรยังอยู่ในรถตามปกติ
เชื่อว่าผู้ตายไม่ได้กลับไปที่รถหลังเดินทางกลับจากจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บรอยนิ้วมือหาหลักฐานในรถเพิ่ม
เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีแล้วก็ไปตรวจสอบที่บ้านพักของผู้เสียชีวิตด้วย
เพื่อที่จะไปหาเสื้อสูตรสีขาวที่สวมใส่
ในวันที่ไปปฐมนิเทศนักศึกษา
ที่มีการฝึกประสบการณ์วิชาชีพที่จังหวัดอุตรดิษฐ์ค่ะ
เพราะว่าที่รถเนี่ยไม่เจอเสื้อสูตรสีขาวตัวนี้นะคะ
ประเด็นต่างๆที่ ทำให้อาจารย์อันเนี่ยเสียชีวิตนี่

ตั้งแต่ การ กระทำตัวเองนะครับหรือฆ่าตัวตาย นะครับก็ดีนะครับ
เพราะตัวอาจารย์เองเนี่ยก็มี การรักษาตัว
ในเรื่อง จิตเวชอยู่ นะครับ
มีประวัติการรักษาตัวอยู่ส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับ
หรือประเด็นอื่นการฆาตกรรมอื่นนะครับ
ในเรื่องขัดแย้งทะเลาะ ขัดแย้งกับเพื่อนชายด้วยกัน
หรือนะครับหรือ ฆาตกรรมในเรื่องประสงค์ต่อทรัพย์
ถ้ามีถ้ามีหลักฐานเราก็จะต้องดูนะครับในในในทุกๆเรื่อง
ต้องหาเสื้อตัวนี้เพราะว่าผู้เสียชีวิต
เขาไปราชการที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุตรดิษฐ์

แล้วก็ตอนที่ไปปฐมนิเทศกับนักศึกษาใส่เสื้อสูตรสีขาว
แต่หลังจากนั้นเสื้อสูตรสีขาวตัวนี้ก็หาไม่เจอ
ส่วนเรื่องของเงินสดที่อยู่ที่ตัวสร้อยคอของผู้เสียชีวิต
ตำรวจก็ยืนยันว่าเป็นของผู้เสียชีวิตเองเจอเงินอยู่จำนวนนึงด้วยนะคะ
แต่ว่าไม่เจอบัตรประจำตัวไม่เจอกระเป๋าสตางค์
เนี่ยค่ะเพราะว่าตอนแรกบอกว่าเอ๊ะสร้อยคอที่ใส่อยู่ที่มีพระอยู่ด้วยเนี่ยเป็นของใคร
ทางญาติบอกว่าเอ๊ะไม่ใช่ของพี่ชายตัวเองนะ
แต่สุดท้ายตำรวจบอกว่าใช่เขาไปดูในเฟซบุ๊คว่าใช่เคยใส่อยู่อย่างนี้ค่ะ
ญาติก็รู้แค่ว่าจะไปราชการที่อุตรดิษฐ์
แล้วก็ไม่กลับบ้านมาที่พิศนุโลกนะฮะ
คือตามข้อมูลก็คือที่มีผู้พบเห็นล่าสุดเนี่ย
สุดท้ายวันสุดท้ายเลยก็คือสองตุลาคม
ที่ไปที่วัดครูหาสวรรค์ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกประมาณบ่ายสอง
แล้วก็ไม่มีใครพบเห็นอีกเลยจนไปพบเป็นศพลอยน้ำ
ตอนสี่ทุ่มคืนวันที่สามตุลาคม
แต่ก่อนที่จะมีคนที่พบที่วัดครูหาสวรรค์ตอนบ่ายสองวันที่สองตุลาคมเนี่ย
มีคนเห็นว่ามีผู้ชายขับรถยนต์มารับอาจารย์อัดวันที่หนึ่งตุลาคม
ในช่วงบ่ายที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ
ซึ่งทาง ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธรัชพรซึ่งเป็นน้องสาวนะฮะ
บอกว่าพี่ชายหายจากบ้านหนึ่งตุลาคมแล้วพบศพลอยติดริมตลิ่งแม่น้ำน่าน
พอเห็นศพก็ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตเพราะว่าพี่ชายว่ายน้ำเป็น
ขณะพบศพไม่พบทั้งแหวนและสร้อยคอทองคำของพี่ชาย
รวมทั้งกระเป๋าเงินแล้วก็เงินสดจำนวนหนึ่งก็หายไปด้วย
สงสัยว่าอาจถูกเพื่อนผู้ชายที่อายุประมาณสามสิบปีเศษ
ที่เดินทางไปอุตรดิษฐ์ด้วยกันทำร้ายเสียชีวิต
เพราะว่าผู้ชายคนนี้หายตัวไป
แต่ เธอเนี่ยไม่รู้จักจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ที่โรงแรม
พี่ชายไปพักก็พบเพียงว่าผู้ชายคนนี้
อายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรผิวขาวนะครับ
ก็เลยอยากให้ตำรวจติดตามตัวชายคนนี้มาสอบสวนนะครับ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
บอกว่าเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมเวลาประมาณสิบสองนาฬิกาสี่สิบนาที
มาจอดที่ลานจอดรถของโรงแรมแห่งหนึ่ง
คนขับใส่เสื้อแขนสั้นคอโปโลสีขาว
ด้านหลังเสื้อเนี่ยเขียนว่าโรงเรียนธีระธาดา
แล้วก็ รถนี้ก็ขับออกไปนะครับ
ขณะที่นายสมโพธิใจมนต์เป็นข้าราชการครูโรงเรียนเทศบาล
สองวัดครูหาสวรรค์แล้วก็เป็นวัยยาวัชกรของวัดด้วยนะครับ
บอกว่าเวลาสองโมงครึ่งนะฮะก็คือสิบสี่นาฬิกากว่า
วันที่สองตุลาคมเจอผู้เสียชีวิตที่วัดจริง
ก็เป็นคนคุ้นเคยกันนะครับเนื่องจากผู้เสียชีวิต

พอศึกไปแล้วก็แวะเวียนมาจำนะครับมากราบท่านเจ้าวาดอยู่เป็นประจำ
เขาเห็นผู้เสียชีวิตเดินทางเข้ามาทางประตูหน้าวัด
แต่ก็ไม่รู้ว่านั่งรถอะไรมา
ผู้เสียชีวิตถือขนมมาถุงนึงแล้วก็กระเป๋าเล็กหนึ่งใบ
โดยเขากับผู้เสียชีวิตคุยกันอยู่สักพักนึง
ก็คุยแบบไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ
เพราะว่าผู้เสียชีวิตก็มีท่าทางยิ้มแย้มเป็นปกติดี

ก็บอกให้ผู้เสียชีวิตเข้ามาคุยกันในร่มแล้วก็ถามว่าทำอะไร
ผู้เสียชีวิตบอกว่ามากราบเจ้าอาวาส

ผู้เสียชีวิตก็เดินออกไปทางประตูด้านหลังวัด
ส่วนการที่ดรอัดจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายนั้น

เพราะวันที่พบกันที่วัด
ก็ยังดูไม่มีท่าทางวิตกกังวลอะไร
รถคันใดคันหนึ่งนะนะครับท่านท่านก็เดิน ลง ลงมาจาก ถนนนั่นแหละนะครับแล้วเข้ามาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ้มแย้มแจ่มใสใส่แว่นตา ครับ เราได้สอบถามไหมครับว่า มามาทำอะไรหรืออะไร ไม่

ก็จะมาคงจะมา กราบไหว้เจ้าวาด

ไม่ได้ไม่ได้มี ท่าน ครูบาอาจารย์ก็อยู่กันนี่
ดูสีหน้าแล้วมีการคุ้นคิดมีอะไร

เดินออกเดินออกมาเนี่ยยิ้มแย้มแจ่มใส

กฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ก็บอกว่าคดีนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนค่ะ
ยังต้องให้เวลาในการพิสูจน์ข้อมูลในรายละเอียดที่สำคัญ
กรณีก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตทำอะไรอยู่ที่ไหน
รวมไปถึงหาสาเหตุการเสียชีวิต
ประกอบกับข้อมูลทางการสืบสวนนะคะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำชับพนักงานสอบสวน
ให้ดำเนินการรวบรวมพยานหลักฐาน
และสอบสวนด้วยความรอบครอบรวดเร็วและเป็นธรรม
ก็อาศัยพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
โดยเน้นย้ำตำรวจฝ่ายสืบสวนให้เร่งคลี่คลายคดี
เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนค่ะ